คุณผู้ชมคะมาดูความคืบหน้ากรณีที่
แรงงานชาวพม่าไปก่อเหตุ
ฆ่าเจ้านายของตัวเองแล้วก็เอาศพเนี่ย
ไปอำพลางคดีไปยัดไว้ในตู้เสื้อผ้า
ไม่สำนึกข้าวแดงแกงร้อนของเจ้านายเลยนะคะ
ผู้ตายก็คือเฮียหยูนะคะ
คนในพื้นที่รู้จักดีเป็นอดีตสขเขตบางซื่อ
นี่แหละค่ะตู้เสื้อผ้าใบนี้แหละหลังจากที่
ผู้ก่อเหตุเนี่ยใช้แฉลงทุบเสร็จแล้วเนี่ย
เอาศพไปยัดไว้แบบนี้ค่ะคุณผู้ชมแล้วลูกชายของเฮียหยูเนี่ย
มาเจอแล้วที่สุดแล้วก็สืบไปสืบมาค่ะ
คนร้ายไม่ใช่ใครหรอกค่ะคุณผู้ชม
เป็นลูกจ้างของเฮียหยูเนี่ยนะคะ
วันนี้ตำรวจสนประชาชื่นคุมตัวนายมินทุย
หรือว่าโกโก้อายุสิบเก้าปีเป็นแรงงานชาวพม่า
เป็นผู้ต้องหาก่อเหตุฆ่านายพรศักดิ์วัตวนิตกุล
อายุ เจ็ดสิบสอง ปีหรือว่าเฮียหยูอดีตสมาชิกสภาเขตบางซื่อ
แล้วก็เป็นเจ้าของธุรกิจโรงงานน้ำแข็งย่านประชาชื่น
คือวันนี้ค่ะตำรวจนำนายโกโก้เนี่ย
มาทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่จุดเกิดเหตุ
ก็คือที่บ้าน บ้านเลขที่ สี่ห้าสาม ซอยวงสว่าง สิบเก้า เขตบางซื่อ
ญาติญาติของเฮียหยูแล้วก็ชาวบ้านนับร้อยคนนะคะ
มายืนรอดูการทำแผนแล้วเนี่ยจังหวะนี้ค่ะ
ญาติของผู้ตายไม่พอใจตะโกนถามเลยนะ
ว่ามาฆ่าลุงของเขาทำไมปีนขึ้นไปบนกำแพง

เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการกันตัวออกมา

เหตุการณ์ก็อาจจะชุลมุนวุ่นวายเล็กน้อย
คือชาวบ้านไม่พอใจมากเลยนะ
เพราะว่าคนร้ายลงมืออย่างโหดเยี่ยมคุณ
ใช้แฉลงทุบจนเฮียหยูแน่นิ่งไป
แล้วเอาศพไปยัดไว้ในตู้เสื้อผ้า
ชาวบ้านถามว่าทำไมทำร้ายเฮียหยูได้อย่างลงคอ
เพราะยายหยูเป็นคนดีไม่เคยทำร้ายใคร
เป็นที่รักและเคารพของคนในชุมชน
คุณดูสิเหตุการณ์วุ่นวายแบบนี้ค่ะ
เจ้าหน้าที่ตัดสินใจรีบนำตัวนายโกโก้
เข้าไปทำแผนด้านในนะคะทีนี้นายโกโก้เนี่ยยอมรับสารภาพ
บอกว่าสาเหตุที่ฆ่าเฮียหยูเนี่ยเพราะว่ามีปากเสียงกับเฮียหยู
ที่บริเวณชั้นล่างก่อนนะชั้นล่างของบ้าน
หลังจากนั้นตัดสินใจใช้แฉลงไปทุบตีเฮียหยูจนแน่นิ่งไป
แล้วก็นำอุปกรณ์ที่ใช้ก่อเหตุก็คือแฉลงเนี่ย
ทิ้งไว้ที่กองไม้หน้าบ้านแล้วเดินกลับเข้ามาที่บ้าน
ไปลากศพลากศพขึ้นไปซ่อนไว้ในตู้เสื้อผ้า
เพื่ออำพลางคดี ก่อนหน้านี้ค่ะนายโกโก้หรือว่านายมินเนี่ย
เป็นแรงงานชาวพม่ายอมรับบอกว่า
โกรธโกรธเฮียอยู่มากโกรธแค้นผู้ตายมาก
เพราะตัวเองสมัครมาเป็นพนักงานส่งสินค้าส่งแก๊ส
ไม่ได้จะมาเป็นคนก่อสร้าง
แต่เฮียหยูเนี่ยคือตัวเองมาทำงานได้สองเดือนเศษ
ก็ถูกเฮียหยูตำหนิเรื่องของการขับรถเร็ว
และสุดท้ายเฮียหยูเขาก็เลยเอาล่ะในเมื่อขับรถเร็วแบบนี้
เตือนแล้วไม่ฟังแบบนี้ก็เลยเปลี่ยนจากขับรถรับส่งแก๊ส
ก็เลยให้ไปเป็นพนักงาน
ช่วยเรื่องของการปรับปรุงต่อเติมบ้านหลังใหม่ของเฮียหยูแทน
นี่แหละเขาก็เลยบอกว่าเขาไม่พอใจเป็นอย่างมาก
ตัดสินใจลงมือก่อเหตุสลดนี้ขึ้นนะคะ
เบื้องต้นตำรวจมีการแจ้งข้อกล่าวหากับนายโกโก้หรือว่านายมินคือ
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาค่ะ